เมื่อวานงานแต่งคุณนัทเทพนะคะก็ดีใจด้วยนี่
กันมาลีก็ไปกล้องกรุณเขาก็แฝพาแฟนไป สวีทมากแต่ก็ต้องพูดยอมรับนะคะพัดมาด้วย
กับน้องมารีช่วงนี้โปรโมชั่นหนักมากคนว่านะ
ตั้งแต่หัวหินยานาตราชคุณผู้ชมกับคลิปที่ฮือฮามากคนแชร์เยอะมาก

เหมือนถ่ายละครมากนี่ร้องเพลงชื่อเพลงเรา
หวานสวีทมองกันแทบตาละลายเลย
ถ้าดิฉันเป็นมารีนะคะดิฉันกลืนไปกับกีต้าแล้ว
กินเข้าไปได้คือกินแล้ว ทำไมมันสวีทขนาดนี้เออนะคะ
แล้วแบบคนก็บอกว่าเหอะกันเนี่ยจริงหรือเปล่า
เอาไปฟังมารีเมื่อวานนางออกงานเอาไปฟัง

ย ฉันรักเธอมาก
ฟิลเหมือนเขาแกล้งด้วยเขาแบบอยู่ดีก็แบบ
มาร้องเพลงให้ฟังแล้วมองแบบ ก็มอง
ตาปกตินะ ก็ละลาย
พยายามจะแบบแผ่วลงแล้วแต่มันแค่บังเอิญว่า
ไปงานนาตาล่าด้วยกันแล้วก็ไปทะเลด้วยกัน

คือมันก็แล้วแต่คนจะคิดอะเนาะมันก็มีบางคนที่เหมือนกับว่าเห็นอยู่ว่า
เหมือนพูดว่าแบบเออแบบเออเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็อะไรอย่างนี้
มันก็มีช่วงแรกที่มันจะแบบเฮ้ยมีความแบบเหอะกัน
ก็คุยกันว่าตั้งใจว่ายังไงเราก็จะมีความจริงใจต่อกัน
พยายามแผ่วลงแล้วพี่เจ๊ฟังไหมเอออย่าบอกว่า
เป็นปกตินะเราเวลามีรักตอนแรก๓เดือนหกเดือนโปรโมชั่นเราก็เป็น